มาถึงเรื่องราวของการใช้ศาสตร์บำบัดจากธรรมชาติ
ที่คุณสืบสกุลเกริ่นเอาไว้แล้วนะคะจากถ้ำเกลือนั่นเอง

ใช่มันเป็นอีกหนึ่งธุรกิจใหม่นะคะ
ที่เอามาเสริมสำหรับคนที่ต้องการที่จะบำบัดด้วยธรรมชาติ
อาจจะคุ้นเคยกับสปาเกลือหรือ ว่าการขัดตัวทั่วๆไปอะฮะ

ซึ่งถ้ำเกลือนี้นะคะนำวัตถุดิบมาจากต่างประเทศ
ชูเรื่องของความบริสุทธิ์ของเกลือ
ก็ทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จนะคะ
ผนังในห้องนี้ประดับตกแต่งด้วยเกลือสีชมพูอมส้มนับพันก้อน
เทือกเขาฮิมาลายันที่มีอายุกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปี
ซึ่งเป็นเกลือที่มีแร่ธาตุ แปดสิบสี่ ชนิดที่ร่างกายต้องการ
และเป็นเกลือที่บริสุทธิ์ค่ะ
ถ้ำเกลือนับเป็นการบำบัดทางเลือก
โดยจะมีประจุลบปล่อยออกมาจากเกลือเพื่อปรับสมดุลในร่างกาย
เหมาะแก่การรักษาคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ถ้ำเกลือเนี่ยจะช่วยในเรื่องของคนที่เป็นเกี่ยวกับโรคของระบบทางเดินหายใจนะคะ
ภูมิแพ้ หอบหืด ไซนัสนะคะ
ตรงนี้เวลาที่คนที่เป็นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือเขาจะหายใจได้ยาก
หายใจสั้น หายใจเหมือนหายใจไม่ได้อากาศไม่ได้ออกซิเจนนะคะ
เวลาเข้ามาในเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาหายใจได้โล่งได้ได้ได้ลึกขึ้น
แล้วก็บรรเทาอาการต่างๆที่เกี่ยวกับภูมิแพ้ลงไป
เซลล์ในร่างกายเราอะบางเซลล์ก็เลยไม่สมดุล
ก็จะมีประจุบวกมากเกินไป การเข้ามาในเนี้ยก็จะมีสร้างประจุลบมากขึ้น
ก็ทำให้เซลล์เรากลับไปอยู่สภาวะสมดุล
การจะเข้าไปในห้องนี้จะต้องงดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด
ใส่หมวกคลุมถอดรองเท้าดื่มน้ำแล้วเข้าไปนั่งที่เก้าอี้
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะอธิบายการนวดคลายกล้ามเนื้อบริเวณมืออย่างง่าย
ก่อนที่จะปล่อยให้เราค่อยๆนอนพักผ่อนนิ่งๆภายในห้องค่ะ
นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถึงจะเข้านานกว่านั้นนะคะ
มีลูกค้าหลายท่านก็ชอบที่จะเข้ามาพักสองชั่วโมง
ก็ไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าการเข้ามาถ้ำเกลือเนี่ย
ไม่มีเขาเรียก side effect หรือว่าผลกระทบข้างเคียงอะค่ะ
เด็กเล็กๆอะไรก็เข้าใช้บริการได้
ธุรกิจนี้จับกลุ่มลูกค้าคนเมืองทุกเพศทุกวัย
ยังอยู่ในกลุ่มธุรกิจเพื่อความงามและสุขภาพ
ซึ่งเป็นตลาดที่มีการเติบโตสูง
จึงใช้ช่องทางออนไลน์สร้างการเรียนรู้
ให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์และการบริการ
และเกลือฮิมาลายันเองถือว่าเป็นความแปลกใหม่ของตลาดค่ะ
เกลือและผลิตภัณฑ์จากเกลือฮิมาลายัน
จากเดิมที่ทำธุรกิจสปาส่งตามโรงแรมและร้านสปาทั่วไป
แต่เนื่องจากเข้าตลาดค้าปลีกมาช้าเกินไปค่ะ
อาจทำให้ผู้บริโภคไม่รู้จักแบรนด์นี้

ไปฟังคำแนะนำจากที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมค่ะ
จากเมื่อก่อนที่เราอาจจะโฟกัสในเรื่องของการสร้างสินค้ากับ
ตอนนี้เนี่ยทางแบรนด์เองก็ต้องหันมาโฟกัสมากขึ้น

นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าจะเดินเข้าไปในห้าง
ไม่ว่าจะเป็นในสรรพสินค้าของเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ย
รู้ทันทีว่าร้านนี้เนี่ยเป็นช็อปของแบรนด์อะไร

มันจะช่วยขับเน้นพลังของแบรนด์

ร้านช็อปต่างๆ พนักงานการบริการการดูแล
ทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจแล้วก็เดินเข้ามาปั๊บ
สามารถรู้เลยว่าร้านนี้ช็อปนี้ของแบรนด์อะไร
เริ่มจากโรงแรมในเสียมราชประเทศกัมพูชา
มีโอกาสจะทำตลาดได้มากที่สุด
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป